แบบว่ามากมายกันเลยทีเดียวนะคะสีเจี้ยนผิงก็มาแล้วนะคะ
ก็วันนี้ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานเรื่องของการชุมนุมเล็กน้อย
ใช้คำว่าเล็กน้อยระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกลุ่มมวลชนค่ะ
ก็ ประมาณสักช่วงเที่ยงนะคะ แล้วก็อยู่กันจนถึงประมาณสัก สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
ก็แยกย้ายกันไป โดยกลุ่มมวลชนและกลุ่มแกนนำบางส่วนค่ะ
ก็มีการทยอยเข้ามาในพื้นที่ก็ถือป้ายแสดงออกที่มีข้อความว่า
ข้างหน้ามีหมาและตัวเงินตัวทองโปรดหลีกเลี่ยงเส้นทาง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะมีการควบคุมตัว
เพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่
แต่หนึ่งในกลุ่มที่ถูกตำรวจคุมตัวมีทีท่าหลบหนี
ก็เลยมีการพูดคุยขอความร่วมมือให้อยู่ในความสงบ
ก่อนจะมีการปล่อยตัวไปนะคะ
แต่หลังจากนั้นก็มีเหตุชุลมุนขึ้นมาอีก
เมื่อตำรวจนายหนึ่งเนี่ยกระชากป้ายข้อความจากกลุ่มผู้ชุมนุม
ก่อนจะมีการปะทะกันเล็กน้อย
ตำรวจนั้นก็ใช้มือขวาจับไปที่ด้ามปืนที่เอว
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่เห็นเหตุการณ์ไม่พอใจ
ต่อมาพันธุ์ตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัส
แล้วก็มีการปะทะกันอีกแต่ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
ต่อมาก็มีรายงานว่าผู้ชุมนุมเนี่ยมีการอ่านแถลงการผ่านสื่อมวลชน
เนื่องจากว่าไม่สามารถเคลื่อนขบวนต่อไปได้
ก่อนที่แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมจะประกาศยุติกิจกรรม
แต่หลังจากนั้นผู้ชุมนุมก็ไม่ทราบกลุ่มนะคะ
นำสีเนี่ย สาดใส่เจ้าหน้าที่แล้วก็นำสเปรย์พ่นใส่โล่ ของแนวควบคุมฝูงชน
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลังผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็สื่อมวลชนนะคะขึ้นบนทางเท้าแล้วก็เกิดการปะทะกันอีกเล็กน้อย
ทางด้านพลตำรวจตีอาชญนไกรทองค่ะ
โศกกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยและการจราจร

ก็มีการกล่าวถึงกรณีที่มีการนัดหมาย

พร้อมกับแนวร่วม สิบสาม เครือข่าย
ท่านบอกว่า ตำรวจขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่จะเข้าร่วมชุมนุม

ส่วนจะเคลื่อนย้ายไปสถานที่ใดอันนั้นจะต้องแจ้งล่วงหน้านะคะ
แล้วก็ห้ามชุมนุมกีดขวางการจรจร
รวมทั้งสถานที่ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุม
ส่วนการสกัดกั้นประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดจริง
ก็จะมีกลุ่มที่แบบว่าบางคนนั่งรถไฟกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็บอกเขาขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ถึงกับ
เข้าไปสกัดกั้นเพียงแต่เข้าไปตรวจสอบ
สำหรับการรักษาความปลอดภัยของผู้นำเขตเศรษฐกิจที่มาร่วมประชุม
ตำรวจเองก็เลยมีการเตรียมกำลังปฏิบัติหน้าที่แบบเต็มรูปแบบ
แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามทุกสถานการณ์
ส่วนการขออนุญาตเข้าพื้นที่ปิดการจราจรของประชาชนในชุมชน
พื้นที่สอนอทองหล่อนะคะสนลุมพินี
ขณะนี้ต้องบอกว่ามีประชาชนลงทะเบียนแล้วกว่า ห้าหมื่น คน

ถึงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนค่ะ
นั่นแหละฮะนี่ก็คือเอาง่ายว่า
ผู้นำมาถึงกันเยอะแล้ววันนี้สีจิ้นผิงก็มาถึงแล้ว

แต่ก็โอเคละอย่างกัมพูชาไม่สามารถมาได้
นะฮะเลี้ยงจากติดโควิดก็ส่งตัวแทนมา

ก็นี่นี่ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนี่นายกไปรับเองเลย

ก็มีคุณอนุทินอืม
มนตรีทั้งหลายก็รอรับกันอยู่เนาะ
นี่นี่ประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศส
เขาเห็นไหมจับมือพาชมแบบว่าที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ค่ะ เมื่อกลางวันมีเลี้ยงรับรอง

อยากจะดู สีชื่อผิงมาแล้ว
เนี่ย อืม
ขอดูสิที่นี่ แอร์ไชน่า
นี่นะฮะ เออไปสวัสดี
ไปพร้อมภรรยาไปพร้อมภรรยา

สวัสดีค่ะ

ถอยถอย ถอยเลยครับถอยเลย นี่ฮะ นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีก็จะมีสลับผลัดเปลี่ยนในการต้อนรับผู้นำของแต่ละประเทศ
ใช่ ซึ่งคืนนี้น่าจะเข้ามาครบ แต่ละประเทศนะฮะ นิวซีแลนด์ถึงแล้ว
เกาหลีถึงยัง ไม่แน่ใจ เกาหลียังไม่เรายังไม่ดูตอนนี้
ก็ติดตามทั้งวันคือวันนี้แหละแขกบ้านแขกเมืองจะทยอยทยอยมาถึง
ประเทศไทยเราหมดจริง
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งการประชุมจะเริ่มขึ้นพรุ่งนี้
อย่างที่บอกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น
พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตก็เริ่มรันทรูนะคุณหนุ่ม
พี่เบิร์ตจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการร้องเพลง
แล้วก็อย่างที่บอกวันนี้

ความจริงแล้วเนี่ยเราคุยเรื่องปากท้องของเรานะ
ว่าหลังจากนี้ปุ๊บเราจะได้ความร่วมมือของแต่ละประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์
แคนาดาถึงแล้วเนาะฝรั่งส่งฝรั่งเศส
มันเป็นการประชุมร่วมกันนะฮะที่ครั้งนี้

อักษรตกหล่นเนี่ยเขาบอกชี้เฉพาะ
ดัดแปลงตัดต่อข้อความคำหยาบเกิดขึ้นด้วย
คือจริงก่อนหน้านี้ตั้งแต่แบบว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็มีคนเอามาแชร์กันในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก
สรุปสุดท้ายเขาก็มีการแก้ไข
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแก้ไขเพราะว่ามันตกหล่นกันไป
ทีนี้เนี่ยข้อความนี้มันเลยกลายเป็นว่าบางทีเนี่ย
ก็มีสื่อในแบบว่าแบบในโซเชียลอย่างนี้ค่ะ
โซเชียลมีคนเอาไปดัดแปลงบางทีไปใช้คำอื่นที่ไม่ได้เป็นคำแบบเนี้ย

ออกมาเลยขนาดเดียวกันวันนี้
ฝ่ายกฎหมายการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมาประกาศแล้วนะฮะ
ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
โดยระบุว่าเอาล่ะเราก็ยอมรับแหละทางการพิเศษเขาก็ยอมรับว่าเขาพิมพ์ผิดพลาด

จากข้อความบนป้ายปรับเปลี่ยนข้อความทางพิเศษฉลองรัฐนะฮะ
ซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ตรวจพบ
และดำเนินการแก้ไขไปที่เรียบร้อยแล้ว

หากแต่ปัจจุบันเนี่ยยังมีบุคคลหลายท่านเนี่ย
ได้ทำการตกแต่งตัดต่อภาพ

ที่มีสัญลักษณ์ของทางการพิเศษ

เขาบอกว่านำความเสียหายมาต่อการทางพิเศษครับ
ดังนั้นการทางพิเศษจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า
ท่านใดที่กระทำการดังกล่าว
ขอให้ดำเนินการลบภาพและข้อมูลออกจากระบบคอมพิวเตอร์

หากยังเพิกเฉยจะถูกดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะ
โดยทางการพิเศษประเทศไทยขอชี้แจงเพิ่มเติม
อีกว่าการดำเนินการตามกฎหมายนั้น
จะดำเนินการเฉพาะผู้ที่นำภาพไปดัดแปลง
ดัดแปลงตัดต่อข้อความเป็นคำหยาบคาย

ถูกซึ่งมันขัดต่อศิลธรรมอันดีงามนะครับ

แล้วก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย

แล้วก็มีการชุมนุมหลายพื้นที่ใช่ไหมครับ
วันนี้ถ้าสมมุติจริงแล้วแองจี้จริงก็จะมี
แต่ก็เขาก็เหมือนยุติลงไปแล้วแม่
ให้จับตาแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่ายุทธการกระจาย

เพราะว่าก็มีหลายที่ที่โดนยึดป้ายยึดอะไรไปอะไรอย่างนี้

ป้ายผ้าค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปยึดป้ายผ้า
เพราะตรงเขตตรงนั้นเขาต้องมีบัตรเข้าออกแล้วเนอะ

กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา